เอาละครับคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้
หนุ่มเดือดชี้หน้าด่า
เป๋ารถเมย์เตือนใส่หน้ากากอนามัย
คุณผู้ชมครับเอาข้อเท็จจริงกันก่อน

ตอนนี้ไอ้ที่ปรับ สองพัน บาทเขายกเลิกไปแล้วนะ

คุณจะใส่หรือไม่ใส่ไม่มีโทษทางกฎหมาย
แต่อาจจะมีโทษทางใจ
ถ้าสังคมเขาจะลงโทษคุณด้วย มอง
เขาก็จะมีประกาศอยู่นะใ ห้สวมใส่หน้ากากอนามัยใช่

ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าพวกเราสามคนพอจบรายการปั๊บ
สิ่งแรกที่ทำคือหยิบแมสมาใส่ เออ ใช่ นะครับเอาคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นอกจากไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วนะ

ท่าทางคล้ายคนเมาก็ได้ ครับ
ขึ้นรถรถเมย์ปรับอากาศ
คนก็แน่นแล้วยังทำแบบนี้ฮะ

ทำไม ไล่ทำไม ไล่ทำไม อะไรอะไรอยากตกงาน
นี่ไปลงรถเลยผมไม่สนหรอก รู้ไหมว่ารถเป็น อะไร อะไรอะไรเอาเอาเอาเอา

ไม่ลงเว้ยลงบ้านยังไม่ลงเลยไหม ทำไมมึงหาเรื่องเหรอ ใครบอกมาใครบอกให้มึงลงบอกให้ เอาไปยืนเขามึงยืนห่างเขามึงอะ มาอำนาจอย่างไหนมึงเคยลงเป็นร้อยเที่ยวคุณมีปัญหา ต่อยหน้า

เป็นยังไง เสียงแบบนี้เลย

โอ้โหชี้หน้าเขาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เหตุเกิดบนรถเมษายโอ้เดี๋ยวนี้เลขไปถึงสี่ตัวแล้วเหรอหกสองห้าศูนย์รังสิต
เกล้า นะฮะผู้โดยสารคนนี้เมาอะเมามาแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
แล้วก็รถเป็นรถปรับอากาศคนเยอะไหม ยืนไหลต่อไหลอะ โอ้แน่น เออ
ผู้โดยสารคนหนึ่งสะกิดพี่กระเป๋าพี่กระเป๋าพี่บอกเขาหน่อยดิ
ให้เขาสวมหน้ากากอนามัยหน่อยได้ไหมนะฮะคอมเมนต์ในออนไลน์มีแค่สองประเด็นครับ
หนึ่ง ทำไมทำไมไม่สวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ สอง การให้เกียรติไม่ควรชี้หน้ากัน
เพราะพนักงานเขาก็ทำตามหน้าที่ นี่พี่พี่กระเป๋ารถเมย์เนี่ย อ่าใช่
ถือว่าอดทนสุดๆนะ นะเหตุการณ์นี้นะครับนายท่ารถสายหกสองห้าศูนย์นะฮะ
ชี้แจงบอกว่าจริงแล้วคนขึ้นรถสาธารณะก็ทราบกันดีว่า
ใช่ครับคนที่เขามีจิต จิตใจที่ว่าดูแลคนอื่นเขาทราบกันดี
ว่าควรสวมหน้ากากอนามัยขึ้นรถ คิดถึงใจเขาใจเรา ค่ะ
มันคือเรื่องของความปลอดภัยของคนบนรถโดยสาร เราอาจจะไม่กลัวแต่คนอื่นเขากลัว
ครับแล้วตอนนี้ยังหนักยังระบาดนะครับหลังปีใหม่หลังเดินทางเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะยังมีเวลามีเวลานะประมาณสองสัปดาห์ไปเติมวัคซีน
เข็มกระตุ้นซะนะให้มันมีภูมิพอดีสองอาทิตย์
ไปไหนจะได้สบายใจหน่อยนะครับ นี่แหละฮะ คือบนรถสาธารณะเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคุณไม่เหมียวคุณขอได้นะเขาเตรียมเอาไว้
เขาเตรียมเอาไว้ใครไม่มีไปขอเขาได้เลยเออเขาเตรียมไว้ให้
เออเนี่ยฮะถ้าผู้โดยสารคนไหนขึ้นรถมาไม่มีไปขอได้ตลอดเวลาเลย
แต่ในท่ารถผมชื่นชมนะเขาก็ไม่ได้มาพูดถึงกรณีนี้กรณีเดียว
ก็บอกเตือนไปทางกระเป๋าเหมือนกันว่า คราวหน้านี่ขนาดเขาอย่างนี้แล้วนะ
ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้ อ๋อ คือเมื่อสักครู่ก็จะมีท่อนที่ใช้มึงใช้กูอยู่เหมือนกัน
อ่านี่แหละฮะ ใส่นะครับสวมนะ ครับมันยังลูกผีลูกคนอยู่ ในช่วง ฤดูหนาวด้วยครับ ค่ะ เออ
ใช่ นอกจากไอ้โควิดมีไข้หวัดใหญ่บวกด้วยแล้วเดี๋ยวเดินทางกันด้วย
เฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วย
นี่คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามานะถามไปอย่างคุณนิตยาพรก็บอกว่าใส่ค่ะใส่ตลอดเปรียบเสมือนเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งเลย
เออส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าใส่บางคนบอกว่าอยู่บ้านใส่ครับแต่ออกไปข้างนอกไม่ใส่
อันนี้แซวเล่นใช่ไหมเนี่ย ค่ะ อ๋อแซวเล่นอยู่บ้านใสด้วยนะครับ